อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้แหมได้ยินข่าวแล้วก็เออน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะ
คุณหมอมนูลลีชเวงวงนะฮะโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
หมอมนูลีชเวงวงเอฟซีเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์สองภาพ
บอกมีผู้ป่วย มะเร็งคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุหกสิบห้าปี
ป่วยเป็นมะเร็งที่ปอดเพราะอะไรรู้ไหม
ครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ คุณหมอบอกว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ย
พบอาการเมื่อเจ็ดปีก่อนนะครับ มาตรวจร่างกายประจำปี
ผ่านไปหนึ่งปีก้อนนี้มันโตขึ้น ก็มาปรึกษา
ซึ่งความจริงแล้วผู้ป่วยไม่มีอาการอะไรเลยนะฮะ
ไม่ไอไม่มีไข้ไม่เหนื่อยไม่เจ็บหน้าอกน้ำหนักไม่ลด
แต่เป็นโรคความดันโลหิตสูงไม่สูบบุรี
อ้าวแล้วมันจะเกิดจากอะไรอะ ไม่สูบบุหรี่ด้วยนะ
แต่มีก้อนที่ปอดนะฮะถามไปถามมาเนี่ย
ผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้หญิงนะฮะอายุหกสิบห้าปีนะครับ
แต่ว่ามารักษาเมื่อเจ็ดปีก่อนนะ เธอเนี่ย จุดทูบยี่สิบดอก
ที่ที่ทำงานทุกวันพฤหัสบดี เพื่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้องทำงาน
จุดทุกวันพฤหัสนะฮะต่อเนื่องกันหกปี ครั้งหนึ่งคือยี่สิบดอกอืม
เท่ากับว่าในห้องทำงานของเธอเนี่ยในในหนึ่งสัปดาห์ที่ไปทำงานเนี่ย
วันคือวันพฤหัสจะสูดควันทูบยี่สิบดอก ต่อเนื่องหกปีนี่ฮะ ค่ะ
คุณหมอก็เลยให้ทำคอมพิวเตอร์สแกนนะฮะที่ปอดนะครับพบก้อนที่ปอดข้างซ้ายด้านบน
พอตรวจละเอียดแล้วก็ผ่าตัดปอดด้วยวิธีส่องกล้องนะครับ
เมื่อเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับตัดปอดกลีบบนข้างซ้ายออก
แล้วก็ตัดชิ้นเนื้อจากต่อมน้ำเหลืองที่คั่วปอดและรอบเนื้องอกออก
แต่ยังไม่กระจายเข้าต่อมน้ำเหลืองโชคดีมาก
หลังจากนั้นก็ติดตามอาการต่อเนื่องมาเจ็ดปีหลังผ่าตัด
และไม่พบมะเร็งปอดกลับมาใหม่ถือว่าหายขาดจากโรคนี้นะครับ
และตอนนี้ผู้ป่วยคนนี้คุณหมอมนูลบอกเลิกจุดทูบเลย
จุดทูบอย่างเด็ดขาดหลังจากที่พบอาการแล้วก็ผ่าตัด
แล้วก็ไม่จุดแล้วนะฮะ
คุณหมอมนูนนะฮะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับ
คุณหมอบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่านี่คือเรื่องจริงนะฮะที่โพสต์ไปเนี่ย
ผู้ป่วยผู้หญิงคนนี้ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ที่เอามาโพสต์เพื่อต้องการเตือนภัยถึงพิษของควันทูบ
ที่หลายคนอาจคิดไม่ถึง
ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วมีผลงานวิจัยรองรับว่า
ควันทูบเนี่ยมีสารก่อมะเร็ง ค่ะ
ก็เลยโพสต์เตือนกันว่าเออใครที่จุดทูบในสถานที่ที่มันอับนะ

แล้วจุดเยอะเนี่ยยังไงอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตหน่อย
อย่างคนนี้ผู้ป่วยคนนี้ห้องทำงาน
ซึ่งมันอับอยู่แล้ว แล้วยี่สิบดอก ควัน ธูปยี่สิบดอก ใช่ค่ะ ต่อเนื่องอะ อื
อาทิตย์หนึ่งคุณสูดควันทูบยี่สิบดอก
เนี่ยฮะ ในบ้านเราเนี่ยนะครับ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ย ไม่ได้สูบบุหรี่มากเหมือนฝรั่ง
ฝรั่งก็จะสูบแบบร้อยละแปดสิบร้อยละแปดสิบห้าของเรานี่ผู้ชายไทยสูบประมาณร้อยละหกสิบห้ามั้งนะ
ผู้หญิงไทยเนี่ยสูบบุหรี่ไม่ถึงร้อยละสิบแล้วครับ
แต่ผู้หญิงไทยก็เป็นมะเร็งปอดเยอะมากเลยเขาบอกจุดธูปหนึ่งดอกมันก็เหมือนกับเสือสูบบุหรี่หนึ่งมวนนะครับเราเราเคยทำการศึกษามาเป็นสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็พบว่าบริเวณที่จุดธูปก็จะมีสารก่อมะเร็งหลายชนิด
ทูบหนึ่งดอกเท่ากับบุหรี่หนึ่งมวลคุณหมอบอก
เห็นไหมทั้งที่ผู้หญิงไทยสูบบุหรี่น้อยมากคุณหมอบอก
แต่เป็นมะเร็งปอดเยอะมากก็คงจะต้องลดพฤติกรรมเสี่ยง
หาวิถีชีวิตให้ ให้มันแบบ ไม่ ไม่สูดสารมะเร็งเข้าปอดปรับ เปลี่ยน

คือผู้ชายก็ต้องระวังนะครับไม่ใช่แต่ผู้หญิงนะ